ล่วงเข้าสู่วันใหม่การค้นหาอย่างดำเนินต่อไป
พบเบาะแสสำคัญเป็นรอยฝ่ามือที่ผนังถ้ำ
รองเท้าและกระเป๋าที่พื้นในถ้ำ
ขณะที่ระดับน้ำในถ้ำเริ่มสูงขึ้น
ปฏิบัติการค้นหาจึงต้องแข่งกับเวลา
นรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในขณะนั้น
ประสานขอกำลังสนับสนุนจากหน่วยซิลเข้าค้นหาเด็ก
เพราะเป็นหน่วยที่กำลังพลมีทักษะ
ผ่านความลำบากขั้นสูงสุดอันดับต้นของประเทศ
ประเมินว่าภายในถ้ำหลวงเป็นเส้นทางฮารือโหด
ที่สำคัญมีอากาศเบาบางทัศนวิสัยเป็นศูนย์
ไม่เพียงกำลังพลจากหน่วยซิล
ยังรวมไปถึงกำลังพลและอุปกรณ์จากทุกเหล่าทัพ
ตบเท้าร่วมภารกิจสำคัญนี้กับประชาชน
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานร่วมกับทีมเก็บรังนกนางแอ่น
จากเกาะลิบงสำรวจหาโพรงเหนือถ้ำหลวง
ขณะเจ้าหน้าที่กรมชนประธาน

ร่วมกับทีมสูบน้ำท่อพญานาค
และทีมขุดเจาะน้ำบาดาน
เร่งมือสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
ที่สำคัญยังมีชาวนาระแวกถ้ำหลวงสี่ตำบล
ที่ยินดีรับน้ำปริมาณมหาศาลเข้าในที่นา

นอกจากนั้นสถานที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งรวมนักดำน้ำ
ฝีมือกว่า เก้าสิบ ชีวิตจากทั่วโลก

ลิชาสแตนตันและจอนโวลันเทน

พบทั้งสิบสามชีวิตปลอดภัย
มีการทักทายด้วยความตื่นเต้น
เมื่อการค้นพบเป็นที่แน่ชัด
ผู้ว่านรงศักดิ์แถลงยืนยัน
ว่าทั้งสิบสามชีวิตปลอดภัย
ท่ามกลางความดีใจของชาวไทยทั้งประเทศ
ยาโดนน้ำท่วมก็เลยลึกเข้าไป
การฟื้นฟูสภาพร่างกายของเด็ก
เป็นปฏิบัติการขั้นต่อไป
ทีมแพทย์ดำน้ำเข้าไปตรวจสุขภาพ

เพื่อให้ร่างกายพร้อมเดินทางออกจากถ้ำ
ขณะเจ้าหน้าที่เร่งระดมติดตั้งถังอากาศ

ปรากฏตีหนึ่งวันที่หกกรกฎาคม

หรือจ่าแซมอดีตหน่วยซิลเสียชีวิต
ขณะเสร็จภารกิจวางถังอากาศ

หมูป่าคนแรกถูกลำเลียงออกจากถ้ำหลวง
ภารกิจกู้ สิบสาม ชีวิตหมูป่าอาคาเดมี่

รวมระยะเวลา สิบเจ็ด วัน สี่ ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที
ประสบความสำเร็จทุกชีวิตปลอดภัย

ที่ทั้งคนไทยและชาวโลกต้องจารึกไว้